สวัสดีครับต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ Morning, all the press, distinguished guests, and all people that are watching online through Facebook Live on Facebook fan page Thairath T V. เขาก็บอกก่อนเลยว่าอันดับแรกเลยเนี่ยความคาดหวัง
เขาก็อยากที่จะให้ทั้งทีมไทยของเราแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบคัดเลือกทั้งคู่ ซึ่งเขาก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทีมไทยมา เขาก็มองว่าทีมไทยเองเนี่ยก็มีผู้เล่นที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นที่ดี รวมถึงทีมของไทยตอนนี้ก็อยู่ใน สิบ อันดับที่ที่สุดของชาติเอเชีย
ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ง่ายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางของอิรักเองเนี่ย
อย่างทีมที่ไปแข่งที่โอลิมปิกกับทีมที่เอามาครั้งนี้ก็เป็นคนละทีมกัน แต่เขาก็มีการฝึกซ้อมมาอย่างดี
มีการเตรียมตัวกันมาอย่างดี ก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ได้เทคนิคใหม่ๆ จากการที่มาแข่งแมตช์อุ่นเครื่องกับเราในวันพรุ่งนี้ด้วย
ก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่ดี แล้วก็น่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกค่ะ เขาเป็นทีมที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งด้วยในตัวเองเนี่ย
เราก็จะได้ประสบการณ์มากขึ้นนะครับ เพราะว่าความแม่นยำอะไรอย่างนี้ครับ
ตรงนี้จะทำให้เด็กเราได้ประสบการณ์ มันคล้ายๆกับทีมชาติอาเซียนที่ ที่เล่นกันด้วย
อย่างเช่นพวกมาเลอิน โดซึ่งมีความเร็วตรงเนี้ย ครับ
ก็จะได้ทดลองติดแล้วด้วยครับผม
ทางไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดนะครับ

ให้ทางท่านผู้ชมได้ได้รับชมตลอดทั้งปีนะครับ
เพื่อได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยทุกๆชุดนะครับ
เยาวชนทั้งหลายก็อีกหน่อยก็คือจะเป็นความหวังของประเทศไทยนะครับ
ที่จะต้องขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ทุ่มทุกความมัน เชียร์สนั่นช้างศึกไทยกันแบบจัดเต็ม กับฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ก่อนรับศึกจริงเพื่อว่าทีมชาติไทยเปิดรังรับการ
ทีมชาติอิรักวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป